คนนี้ดีดฮะจนลูกเกือบกระเด็นหลุดมือ
มันน่ากลัวจริงแล้วคนที่เห็นเนี่ยนะคะ

คนก็เข้าไปกระหน่ำคอมเมนต์กันใหญ่ทำแบบนี้ได้ไง
คุณผู้ชมลองดูว่ามันหวาดเสียวขนาดไหนค่ะครับ

เป็นเด็กทารกเพิ่งคลอดได้ประมาณยี่สิบสี่วันเท่านั้นเอง
แล้ววันนี้นะคะเป็นคลิปที่ทางด้านของเพจอยากดัง
เขาโพสต์แล้วเขาระบุข้อความไว้แบบนี้ว่า
มีพ่อเมื่อพร้อมเล่นรุนแรงไปไหมคนที่เข้า
มาเห็นเนี่ยโอ้โหแน่นอนพลังโซเชียลทำยังไง
ค้นหาพิกัดค่ะพิกัดของหนูน้อยคนนี้และพ่อคนนี้
เพื่อที่จะได้ประสานเจ้าหน้าที่เข้าไปให้การช่วยเหลือเด็ก

แต่คุณผู้ชมทางด้านของคุณกันจอมพลังค่ะ
มีการประสานตำรวจสพลาศรีสลายจังหวัดศรีสะเกษไปตรวจสอบแล้ว

หนูน้อยคนนี้ทารกอายุเพียงยี่สิบสี่วันเพิ่งคลอด

ซึ่งตัวพ่อเด็กเนี่ยมีอาการอารวาสด้วยนะคะ

พ่อยอมรับว่าใช้สารเสพติด
คุณกันยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ว่า

เดี๋ยวจะมีการถูกส่งตัวกลับไปที่ลาวนะคะ
เพราะว่าอยู่เกินกว่าที่กำหนด
และจะมีสังคมสงเคราะห์ของฝั่งลาวเนี่ยดูแลต่อไป
แต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างประสานตมให้ดูแล
แล้วจะประสานให้กลับประเทศลาวให้เร็วที่สุดค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปกันหน่อยค่ะ
ไปที่นะคะสพราศีสลายชื่อก็ไปพบแหละ

ชื่อว่านายนัทพลบัวหุงอายุยี่สิบเก้าปี
เจ้าตัวก็ถูกคุมขังอยู่ในห้องขังนะคะ
นายนัทพงศ์คนเป็นพ่อเขาบอกแบบนี้กับผู้สื่อข่าวว่า

ในคลิปผมแค่หยอกกับลูกเล่นเท่านั้น
แล้วแม่เขาก็ถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์
เอาจริงไม่ได้คิดหรอกว่าผลมันจะตามมาขนาดนี้

ลูกคนนี้เป็นลูกคนที่สองแล้วของเขา

ขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ครับ

ตำรวจแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตัววุ่นวาย

แม้คุณกันจะไปโพสต์ว่าตัวเนี่ย

ถ้าเกิดว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงเดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่ม
ทีนี้คุณผู้ชมคะเราเอาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะคะ
แต่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยก็น่าจะพอทราบกันอยู่บ้าง
เรื่องของการที่เขย่าลูกหรือเนี่ยเล่นรุนแรงขนาดนี้มันส่งผลนะ

คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการหลุดมือคุณสุบสกุล
แล้วคอเด็กก็ยังอ่อนอยู่นี่คุณ
เพราะอะไรเพราะสมองของเด็กจะได้รับการกระทบกระเทือนค่ะ
โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบ
กล้ามเนื้อคอเขาไม่แข็งแรงนะคะเวลาอุ้มคุณต้องคอยประคองไง
ทารกยังตัวเล็กขนาดนี้นะคุณนะเขาก็ไม่ได้สนุกนะตอนที่เหวี่ยง
แต่ถ้าเด็กโตกว่านี้อีกนิดนึงโอ้โหถ้ากอดรัดฟัดเวียงอุ้มสูงแบบนี้
เด็กจะตื่นเต้น ต้องสองสามขวบแล้ว
แต่ถ้าเป็นทารกขนาดนี้เขย่าแล้วเสียวเหลือเกิน